ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
คือพ่อเลี้ยงเนี่ยบอกว่าต้องการเอาสมบัติที่ยกให้ลูกเลี้ยงเนี่ยเอาคืน

ลูกเลี้ยงนี่เป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยนะ
ตกลงกันไม่ได้สุดท้ายพ่อเลี้ยงเนี่ยยิงลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตนะครับ

เห็นเดินอยู่ในบ้านตรงนี้นะฮะ คือเหมือนกับรู้ตัวว่าถูกยิงนี่มีเสียงบอกหลวงปู่ช่วยลูกด้วยนี่คือเสียงของคุณมงคลนะฮะที่ถูกยิงเข้าไป
คนที่ยิงคือพ่อเลี้ยงของเขานะครับคุณมงคลเป็นลูกที่ ที่ทางฝั่งของผู้ต้องหาคนที่ยิงเนี่ย เขานำมาเลี้ยงนะฮะเป็นลูกนะครับ
พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงมีเสียงแม่บ้านนะฮะ ที่มาตะโกนนะครับ ถามว่าทำไมทำแบบนี้นี่ไปยิงทำไมแล้วก็พยายามช่วยเหลือกัน
โมงเช้านะครับเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะในภาพในกล้องวงจรปิดที่บ้านเจ็ดโมงเช้าเก้าพฤศจิกายนนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงชื่อนายมงคลเอี่ยมศรีเพ็งอายุสี่สิบสี่ปีนะฮะเขาเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยนะครับ
ปืน ไอ พี เอส ซี นะฮะเป็นปืนรณยุทธ์นะฮะ กำลังเดินอยู่ในบ้านที่ทำเป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศด้วยนะครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตแผ่นพื้นเสาเข็ม อยู่ที่หมู่ห้าตำบลหนองพงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ช่วงเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเนี่ย ก่อนที่จะเดินออกมาเนี่ยนะฮะ แล้วก็ถูกยิงนะฮะ
นี่เป็นช่วงเจ็ดโมงที่เข้ามาที่ออฟฟิศแล้วพอเดินออกมาเนี่ยเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
คนที่ยิงชื่อนายทองย้อยเอี่ยมศรีเพ็งอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นพ่อเลี้ยงของนายมงคล
ใช้ปืนเก้ามมยิงใส่สี่นัดนะฮะ ก็จะได้ยินเสียงคุณมงคลเนี่ยร้องนะครับเจ็บปวด
ขอให้หลวงปู่เนี่ยช่วยด้วย แล้วมีเสียงแม่บ้านนะฮะ
ที่มาตะโกนถามว่าในทองย้อยเนี่ยป๊าเนี่ยทำแบบนี้ทำไม
แล้วก็เรียกให้มาช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล ทุกคนก็มาช่วยกันนะครับ
พานายมงคลเนี่ยขึ้นรถนี่เห็นไหมฮะชุนละมุนวุ่นวายเลย
ทุกคนมาช่วยกัน เพื่อพาคุณมงคลเนี่ยขึ้นรถไปโรงพยาบาล

นะครับเสียชีวิตนะครับ สาเหตุเบื้องต้นเนี่ย ก็คือพ่อเลี้ยงเนี่ยคนที่มายิงเขาเนี่ยมีปัญหากับคุณมงคลลูกเลี้ยงนะเรื่องขอทรัพย์สมบัติที่ยกให้คืน แล้วมีปัญหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วเช้าวันที่เก้าพฤศจิกายน นายทองย้อยนี่
ยิงลูกเลี้ยงเสียชีวิตเลยนะครับ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับนี่คือบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ด้านหน้าบ้านจะเปิดเป็นโรงงานผลิตแผ่นคอนกรีตและเสาเข็มนะครับ
บนที่ดินเนื้อที่สิบเก้าไร่ ส่วนทางฝั่งข้างบ้านนะ
วันนี้ญาติญาติรับศพของคุณมงคลมาแล้ว ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้าน
คือทางครอบครัวก็อนุญาตให้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
เข้าไปดูในออฟฟิศจุดที่เกิดเหตุนะครับนี่เป็นสถานที่ตั้งศพนะฮะ
ส่วนด้านในเนี่ยยังมีรอยกระสุนอยู่เลยนะครับ นี่เป็นเสาเข็มแผ่นคอนกรีตต่าง
เขาทำธุรกิจแบบนี้ เนื้อที่ทั้งหมดในสิบเก้าไร่นะฮะ
พื้นที่ตรงนี้ส่วนตรงนี้คือจุดเกิดเหตุนี่รอยกระสุนนะฮะ
ก็สันนิษฐานว่า น่าจะยืนอยู่แถวฝั่งด้านข้างนะครับ
สำหรับมือยิงคนที่เป็นพ่อเลี้ยง อยู่ฝั่งตรงข้าม
แถวโต๊ะทำงานของคุณมงคล พอเปิดประตูมาแล้วคงยิงใส่เลย
กระสุนเข้าท้องสามนัดเข้าขาอีกนัดหนึ่งแม่บ้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
หลังได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งมาดูนะฮะวิ่งมาจากหลังบ้าน
ช่วงที่มาถึงเนี่ยยังติดตาอยู่เลยภาพนี่ตกโอ้โหติดตาตกใจมาก
วินาทีที่คุณมงคลเนี่ยเขาหันไปถามพ่อเลี้ยง
ก็คือลุงทองย้อยนะว่าทำแบบนี้ทำไม
แม่บ้านบอกตอนนั้นเห็นลุงทองย้อยเนี่ยแกยังเดินไปเดินมาแบบยิ้ม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นแกก็ออกไปขับรถ
แล้วก็ไปมอบตัวที่โรงพัก ซึ่งก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวัน
คือคืนวันลอยกระทงนะฮะแปดพฤศจิกายน
ก็ยังเห็นว่าเขายังไปลอยกระทงด้วยกันอยู่เลยนะ ค่ะ
มีพ่อเลี้ยงคือลุงทองย้อยมีคุณมงคลนะครับที่เป็นลูกเลี้ยง
ภรรยาของคุณมงคลแล้วก็ลูกชายของคุณมงคลวัยห้าขวบ
ยังไปลอยกระทงกันอยู่เลยนี่เช้าวันรุ่งขึ้นเก้าพฤศจิกายน
พ่อเลี้ยงมายิงลูกเลี้ยงจนเสียชีวิต
เขายืนอยู่ตรงประตูเขาก็เดินไปเดินมาเขาก็เดินถือปืนก็
ไม่มีเขาปกติเลยเขายิ้มด้วยแหละเขาเหมือนเขาจะสะใจแหละ
เขาเหมือนเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละ ใช่
ก็ยังจับท้องอยู่ก็ยังร้องอยู่ก็เลยนี่ต้องวิ่งออกไปดูอีก
ก็ถามเขาอยู่ว่าโดนยิงตรงไหนก็ว่าตรง
คนงานที่บริษัทของคุณมงคลนะครับ
ตอนนั้นก็มาช่วยกันนะ หามคุณมงคลเนี่ยเขาจะเรียกว่าเฮียนะ
ช่วยกันพาเฮียมงคลเนี่ยขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
เป็นจังหวะที่ ลุงทองย้อยแกก็ขับรถตามไล่หลังมาเลยนะ แต่แกขับเพื่อไปโรงพักไปมอบตัว
ในฝั่งของคนงานที่มาช่วยคุณมงคลเนี่ยคนงานบอกพอไปถึงโรงพยาบาล
เฮียมงคลพูดกับคนงานเลย ส่วนนี้คือตัวของพ่อเลี้ยงผู้ก่อเหตุนะฮะภาพนี้
ภาพของคุณมงคลเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึง
คือคนงานบอกเฮียมงคลนี่ถึงโรงพยาบาลพูดกับคนงานเลยบอก
ฝากดูแลลูกชายด้วย ให้รีบกลับไปดูลูกให้ด้วย
แล้วเขาบอกเขาเห็นน้ำตาของเฮียเนี่ยไหลออกมาเลย
เฮียคงกังวลว่า พ่อเลี้ยงจะจบแค่ตัวเฮียหรือว่าจะไปทำอะไรลูกกับเมียต่อหรือเปล่า
เพราะมีครอบครัวอยู่ที่บ้าน คนงานยืนยันว่าที่ผ่านมา
เฮียมงคลไม่เคยเล่าปัญหาระหว่างตัวเฮียมงคลกับพ่อเลี้ยงให้ฟังนะครับ
แต่ถ้าจะมีเนี่ยก็คือฝั่งพ่อเลี้ยงคือลุงทองย้อย
ชอบพูดลอยให้คนงานได้ยิน
ว่านายมงคลเนี่ยเฮียมงคลเนี่ย พูดอะไรไม่ค่อยฟัง
เป็นเพราะว่าเฮียเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดหรือเปล่า
ก่อนเกิดเหตุไม่กี่นาทีทางฝั่งของลุงทองย้อย
อยู่ไหนเพราะปกติเขาจะอยู่ใกล้ชิดแล้วคุณมงคลจะคอยเรียกใช้ตลอด
พอเขาบอกว่าอ๋อคนนี้เขาออกไปอยู่หน้างานด้านหน้า
ส่วนภรรยาของเฮียไปส่งลูกที่โรงเรียน

รู้ว่าเฮียมงคลอยู่คนเดียว

มันก็บอกว่ารีบให้ผมพากลับมา

ภรรยาของคุณมงคลนะครับก็ยัง

ส่งลูกชายวัยห้าขวบที่โรงเรียน

ตอนนั้นลูกชายก็ได้ยินนะฮะ ค่ะ

ลูกก็พยายามถามว่าใครทำพ่อ

ไปรอเราบนสวรรค์แล้วนะ

ไปรับศพพ่อที่โรงพยาบาล

ที่มันสะเทือนใจเหลือเกินก็คือลูกชายวัยห้าขวบ
ต้องมากราบเท้าพ่อที่เสียชีวิตมันเร็วเกินไปที่จะยอมรับได้
ตอนนั้นเนี่ยที่หมอกำลังพยายามช่วยเหลือนี่ฮะตอนที่ลูกชายมากราบศพพ่อ
คือก่อนที่จะเสียชีวิต คุณหมอก็พยายามบอกให้ทำใจ
เพราะว่ากระสุนที่เข้าไปเนี่ยเข้าหน้าท้องสามนัด
เข้าขาอีกนัดหนึ่งเธอก็ยังหวังว่าจะมีปฏิหาร
แต่ว่าสุดท้ายไม่มีปฏิหารครับ
ภรรยาบอกว่าปมเหตุระหว่างสามีกับพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นเรื่องที่สะสมมานานนะฮะ
โดยเฉพาะช่วงโควิดสิบเก้านะครับ
คือทางพ่อเลี้ยงเนี่ยเขาโอนที่ดินสิบเก้าไร่
แล้วก็ธุรกิจเนี่ยให้กับสามีที่เป็นลูกเลี้ยงเนี่ยดูแล
ทีนี้ช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจมันแย่มาก
มค่ะ ทำให้เงินเดือนที่ปกติจะต้องจ่ายเหมือนเงินกงสีให้กับทางพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยง
เพราะว่าเขารับคุณมงคลมาเลี้ยงเป็นลูก ก็ต้องให้เงินน้อยลง
ปกติให้เดือนละสองหมื่นต่อคนขอลดลงเหลือเดือนละหมื่นห้า
แล้วช่วงสองปีที่ผ่านมารายได้ของบริษัทยิ่งติดลบอีก
ไหนจะค่าจ้างคนงานอีกอะไรอีกต่างนานาคนงานก็สิบยี่สิบคน
ทำให้ทางฝั่งพ่อเลี้ยงเนี่ยเคยมาบอก
คุณมงคลที่เป็นสามีของเธอแล้วก็ตัวเธอด้วย
บอกว่าให้ย้ายออกไปกันได้แล้ว ธุรกิจต่างเนี่ยเดี๋ยวเขาขอเอาคืน
จะไปทำอะไรกันก็ไปทำอย่างอื่น อยากจะได้ที่ดินสิบเก้าไร่ที่ยกให้คืน
แต่ก็ยังคุยกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้แต่เธอบอกว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ควรจะทำแบบนี้
ไม่ใช่เหรอ ถึงขั้นมายิงกันตาย ที่สำคัญเนี่ยหลังจากเกิดเหตุ
พ่อเลี้ยงของสามีขับรถไปมอบตัว เธอบอกตอนนี้ที่รู้ข่าวคือพ่อเลี้ยงของสามี
ได้รับการประกันตัวออกมา แล้วอย่างนี้เนี่ยเธอกับลูกจะอยู่ยังไง
จะมีอันตรายอะไรไหมเธอบอกเธอยังไม่รู้เลยว่าจะเอายังไง
ระหว่างเธอกับลูกเนี่ยจะอยู่กันยังไง
เวลาคุณทองย้อยเขาเมาเนี่ย ด้วยความที่เขากินกินเหล้าทุกวันเนาะ
กินเหล้าทุกวันเนี่ยถ้าวันไหนที่เขาเมาแล้วแบบเขากึ่ม
หรือเขามีรู้สึก ครึ้มอกครึ้มใจหรืออะไรก็ตามแต่แหละ
เขาก็จะเรียกคุณมงคลไปคุย ก็ก็คุยเรื่องเดิมเกี่ยวกับที่ดิน
เกี่ยวกับเรื่องของพี่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่เขาไม่พอใจเนอะ
แต่คือ คนบางคนเขาก็แบบ คือบางเรื่องถ้ายอมได้เขายอม
แต่ถ้าบางเรื่องเขาไม่เขายอมไม่ได้เขาก็จะมีการเหมือนชี้แจงเนอะ
แต่ง่ายคนอื่นก็เรียกว่าเถียงเขาก็เข้ามาแล้วเขาก็มาด่านะ
พวกมึงนี่มันชุบมือเปิบ คือด่าจนมันทำให้เรารู้สึกว่า
มันมันแย่มันชุบมือปึบยังไงในเมื่อคุณให้เราทำแล้วอะ
มันช็อกอะ อืมช็อกแล้วก็ รู้สึก มันมันไม่น่าทำเนาะ
ล่าสุดนะครับตัวของผู้ก่อเหตุก็คือนายทองย้อยนะครับ
เลี้ยงของผู้ตายมีรายงานว่าได้ ขอประกันตัวออกไปสู้คดีนะครับ
เราก็เลยติดต่อสอบถามไป คุณระวีการบอกว่า ค่ะ
ตัวนายทองย้อยเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็อยากจะชี้แจงในฝั่งของตัวเขาอยู่เหมือนกัน
แต่เดี๋ยวขอปรึกษาทนายความก่อนนี่อายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยบอกกับคุณระวีการว่ามันเป็นปัญหาหลายเรื่อง
โดยอ้างว่าฝั่งของนายมงคลลูกเลี้ยงเนี่ยบริหารธุรกิจไม่ดี
บริหารธุรกิจไม่ได้ทำให้มีหนี้สินนะ
โอนที่ดินให้ตอนนั้นคิดว่าจะทำบริษัท
แล้วจะบริหารงานได้กลายเป็นว่าธุรกิจมันแย่กว่าเดิม
ค่ะเขาเลยจะขอคืนอ่าแต่เขาบอกเดี๋ยวเขาขอปรึกษาทนายความก่อน
เขาจะชี้แจงอย่างละเอียดในมุมของเขาเหมือนกันนี่ได้ประกันตัวออกมา
แต่ที่บ้านเนี่ยโอ้โหยังยังมีศพของ
ลูกเลี้ยงอยู่แล้วภรรยากับลูกของลูกเลี้ยงยังอยู่ที่นั่นเนี่ย เขาก็กังวล
ก็เขาจะต้องกลับไปเจอกันแล้วอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแล้วจะอยู่กันยังไง
นี่นะฮะ พี่ชายของ ภรรยาคุณมงคลนะฮะ มอง
บอกถึงปมเหตุนะครับบอกว่ามันเกิดขึ้นมาสี่ปีก่อนแล้ว
ไม่ใช่แค่ช่วงโควิดหรอก ตัวของนายทองย้อยเนี่ยตอนนั้นมอบทรัพย์สินที่ดินสิบเก้าไร่
รวมทั้งกิจการ ให้กับนายมงคลที่เป็นลูกเลี้ยงดูแล แล้วนายทองย้อยก็แยกไปทำธุรกิจของตัวเอง
แต่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละสิบเก้าไร่ พอสองปีหลังช่วงวิกฤตโควิด
อยู่ดีนายทองย้อย มาทวงถามจะขอทรัพย์สินคืน สิ่งต่างที่โอนให้ไปทั้งที่ดินทั้งบริษัท
บอกจะเอาคืนจะทำเอง แต่ทีนี้ทางฝั่งของคุณมงคลเนี่ย
พี่ชายของภรรยาคุณมงคลบอกว่าที่เขาทำเนี่ยเขาก็ต้องไปกู้เงินมา
เขาก็ไปกู้เงินมาเยอะแยะไปหมดเป็นหนี้เป็นสิน คือมันไม่สามารถจะคืนกันให้ได้ง่ายไง
ค่ะคือถ้าเขายกคืนให้กับกับทางพ่อเลี้ยงคือคุณทองย้อยเลย
เอาแล้วไอ้หนี้สินที่เขาไปกู้บงกู้แบงค์ลงทุนมาแล้วเขาจะทำยังไง นี่ฮะ
แต่ตัวคุณทองย้อยแกก็ทวงถามเรื่อยทวงถามตลอดยิ่งเวลาเมาเนี่ย
ยิ่งอารวาสหาเรื่องแล้วทวงถามอันนี้พี่ชายภรรยาคุณมงคลเขา
เขาบอกอย่างนี้มานะเท็จจริงยังไงต้องรอคุณ
ทองย้อยเข้ามาชี้แจงอีกทีนึงนะครับ กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ย
มายิงกันตาย อ่าซึ่งทางฝั่งของครอบครัวของผู้ตายก็บอก ค่ะ
เขาก็อยากขอความเป็นธรรมให้ทางฝั่งของผู้ตายด้วย อืม
ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว แต่สุดท้ายไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม
มันก็ไม่น่าจะมาลงเอยด้วยการยิงลูกเลี้ยงเสียชีวิตแบบนี้นะคะ